ที่นั่นนะคะเขาก็เพิ่มสัตว์ให้กับคุณผู้ชม
ที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวกันในช่วงของหน้าหนาวนี้
โดยทำเป็นเกาะลีเมอร์แลนด์
ถือว่าเป็นการเนรมิตสวนสัตว์เพิ่มสวนเพิ่มสัตว์อีกหลายชนิดนะคะ
มาให้เราได้ตื่นตาตื่นใจกัน

สัตว์น้อยน่ารักที่ไม่ได้หาได้ง่ายนะคะ

ใช่ค่ะก็เป็นสัตว์ที่เรียกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
กำลังปีนปลายเครื่องเล่นสนุกสนานทีเดียวค่ะ
ซึ่งส่วนนี้นะคะอยู่ในส่วนจัดแสดงเกาะลีเมอร์แลนด์
ที่ทางสวนสัตว์ขอนแก่นจัดทำขึ้น
ภายในก็ตกแต่งเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบ
คล้ายกับเกาะมาดากัสกาซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของพวกมันนั่นแหละ ครับ
ปกติที่นี่นะคะมีตัวลีเมอร์อยู่สี่ตัว
แต่ทางสวนสัตว์อุบลรัชธานีมอบให้มาอีกสี่ตัวก็รวมเป็นแปดตัว
ทำให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสสัมผัสถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ป้อนอาหารให้กับมือด้วยนะ
แล้วก็ยังมีนี่ค่ะนกฟลามิงโก
โก้คอยาวขายาวสวยงาม
ปกติมีแค่สี่ตัวนะคะเป็นตัวผู้สองตัวตัวเมียอีกสองตัว
นี่เข้าไปนั่งดูได้แบบนี้ดูสบายนะ

เรียกว่าได้ถ่ายภาพกันแบบใกล้เลยนะ

มีสี่ตัวแล้วทางสวนสัตว์ดุสิตก็มอบให้อีกสิบตัว

รวมทั้งหมดที่นี่สวนสัตว์ขอนแก่นมีสิบสี่ตัวแล้วนะคะ
นายธนชนเคนสิงห์รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นบอกว่า
มีการปรับตกแต่งสถานที่มีการเพิ่มจำนวนสัตว์มาให้
เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมในช่วงฤดูหนาว
นอกจากสัตว์แล้วนะคะก็ยังปรับภูมิทัศน์โดยรอบ
โดยการนำดอกไม้มาประดับตกแต่งให้สวยงามด้วยล่ะค่ะ
ใครจะใช้เวลาว่างในช่วงปีใหม่ก็ไปกันได้นะคะ